เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ยกระดับเตือนภัยค่ะ
เอลนิโยนะคะปีนี้มาแรงกว่าปกติค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมปีนี้
ลากยาวไปจนถึงมีนาคมปีหน้าประเทศไทยจะร้อนแล้วก็แล้งกว่าปกตินะคะ
ตอนนี้ได้มีการการยกระดับเตือนภัยของเอลนีโญเพิ่มขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าความน่าจะเป็นที่จะทำให้เกิดเอลนีโญทะลุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
รองศาสตราจารย์ดรวิษณุอัฐวานิชอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการเกษตร
ท่านได้มีการโพสต์ Facebook ผ่านข้อความข้อความ Facebook แบบนี้ค่ะ ท่านบอกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์เอลนีโญ
ตอนนี้ได้มีการยกระดับสูงขึ้นนะคะ โดยมีข้อมูลของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้ระบุไว้ว่า เหมือนกับพยากรณ์ว่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดเอลนิโยเพิ่มขึ้น
ของไทย อากาศร้อนแล้วก็แล้งกว่าปกติ โดยเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมจนถึงกุมภาพันธ์